เหตุนักเรียนชั้นประถมศึกษานะฮะ
ขณะยืนเข้าแถวหน้าเสาทง

แล้วก็พูดถึงเรื่องของพญานาค

คุณผู้ชมครับไปดูคลิปเหตุการณ์นี้
นี่แหละครับเป็นช่วงเหตุการณ์
ที่อาจจะเกิดอาการอุปทานหมู่

อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ขณะที่มีการพาไปทำพิธีปัดเป่า

ซึ่งเด็กกรีดร้องโวยวายถึง
พญานาคปู่ศรีสุโธย่าปฐุม

โดยบอกว่ามีองค์พญานาคขนาดใหญ่

แล้วก็เด็กแสดงอาการปวดแสบปวดร้อน

ผู้ปกครองจึงได้นำผ้าชุบน้ำมาเช็ด
ตามร่างกายนำดอกไม้ทูบเทียน

เด็กทุกคนมีอาการอาเจียน

ก่อนที่จะให้พระสงฆ์นะครับทำพิธีผูกข้อมือด้วยสายสิน

เนี่ยเด็กกรีดร้องอะ
โดยก่อนพาเด็กไปทำพิธีที่วัดนี่นะครับ
ขณะที่ทำกิจกรรมหน้าเสาทงในช่วงเช้าวานนี้
เด็กเจ็ดคนมีอาการคล้ายผีเข้าครับ
คุณครูและผู้ปกครองและทีมกู้ภัย
ต้องช่วยกันแยกเด็กนักเรียนออกจากกัน
และนำไปประกอบพิธีตามความเชื่อที่วัด
นายจีรศักดิ์รัตนภัยโรธผู้มนวยการโรงเรียนบ้านบะแต้บอกว่า

มักจะพูดถึงเรื่องของพญานาคและป่าคำชโนธอยู่เสมอ
พร้อมกับมีการแสดงท่าทีแปลกประหลาดแล้วก็กรีดร้อง
หลังจากนั้นนะครับนักเรียนคนอื่นต่างก็วิ่งไปรวมกลุ่ม
และแสดงอาการลักษณะเดียวกันคล้ายอุปทานหมู่
ก็เลยต้องเร่งช่วยเหลือแล้วก็พามาที่วัดดังกล่าว